แต่มาพร้อมกับเงินจริง๒ล้านบาท
ที่ลูกสาวอย่างน้องเบสเนี่ยเขาเอามามอบให้กับคุณพ่อนะคะ
เพราะเงินนี้มันจำนวนเยอะตั้งสองล้านนะคุณ
งานนี้ไม่มีโม้เลยนะคะหรือว่ากลัวว่าใครจะหาว่าขี้อวด
เพราะพี่สมรักบอกกับเราว่า
ลูกสาวเขาเนี่ยให้เงินจริง
ก่อนหน้านี้ค่ะทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ยังให้โชคพาถูกรางวัลไปอีกหลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้น้องเบสยังตั้งเป้าเรียนปริญญาตรีให้จบภายในสามปีครึ่ง
ด้วยการคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่
โอ้โหสวยด้วยเก่งด้วยนะเนี่ย
แต่พอถามว่าเมื่อไหร่จะอนุญาตให้ลูกสาวมีแฟนได้
อร์ไพรส์ตั้งแต่ พอถอยรถออกมาใช่ไหม ไอ้ไอ้คันที่ขี่อะ เราก็ซื้อ หวยเลยแปดสามถูกอีกให้จริงให้จริงเดี๋ยวให้ให้จริงปุ๊บเนี่ยแล้วก็ อะ เงินลูกเราไม่ได้ใช้อะไรเพราะ พอดี
ผมก็จบแล้วผมไม่ได้ไปไปล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยผมก็รับราชการเป็นทหารแล้วก็มีงานมีการทำของเราก็ภูมิใจพ่อแม่เนาะภูมิใจ
คือคือตอนแรกเราก็กล่าวว่าเดี๋ยวคนจะว่าอวดไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อวดหรอกตรงนี้มันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหลายคน

ไม่มีนะครับก็อยู่อย่างนี้ก่อน
ก็ต้องผ่านพ่อก่อนผ่านพ่อก่อน
ก็ดูดิครับลูกมีลูกเก่งสวยครับหาตังค์เก่งเนี่ย
ใครมาก็ต้องเราต้องพิจารณาก่อนเฮ้ย
งานยากซะแล้วนะยิ่งน้องเบสสวยด้วยเก่งด้วยแบบนี้
กว่าจะผ่านด้านคุณพ่อสมรักผ่านด่านคุณพ่อสมรักไปได้นี่ก็ยากนะ
คือแสดงว่าจริงพ่อไม่ได้คุยกับน้องเบสเนี่ย
วันก่อนดิฉันไปสัมภาษณ์เขาที่บ้านมา
ก็กระซิบถามแหละสวยขนาดนี้น้องเบสมีแฟนไหม

น้องก็พยักหน้าหงึกงักแล้วก็กระซิบเบา
บอกว่า อย่าบอกพ่อนะ อย่าบอกพ่อนะ